ก็เดินทางเข้าพบกับผู้บัญชาการตำรวจนครบาล

ก็คดีของนายปรินนั่นแหละ

ได้แจ้งความเอาไว้ถึงวันนี้ก็สิบห้ารายแล้ว
ในการที่แจ้งความผู้ก่อเหตุ
ว่ากระทำชำราวข่มขืนอะไรต่างนานาเหล่านี้
อนาจารย์ล่วงละเมิดทางเพศนะครับ

ตำรวจยศพลตำรวจตรีนายหนึ่ง
เข้ามายุ่งกับเรื่องของคดี
ก็เลยอยากให้ทางผู้บัญชาการตำรวจนครบานเนี่ย

โดยนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือว่าทนายตั้ม
เดินทางไปที่บชนกองบัญชาการตำรวจนครบานนะครับ
ไปยื่นหนังสือถึงพลตำรวจโทสำราน
มาผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
พลตำรวจตรีเข้ามาแทรกแซงคดีนะครับ
ทนายตั้มเปิดเผยบอกว่าที่มาวันนี้
อยากให้พบชนตรวจสอบหน่อย
ว่ามีนายตำรวจใหญ่เข้ามาแทรกแซงคดีของผู้เสียหาย
อายุ สิบแปด ปีที่ถูกกระทำอนาจารย์

เราก็ติดตามข่าวกันมานะที่ทนายตั้มเคยเปิดเผย
เหมือนว่าผู้เสียหายรายแรกเนี่ยท่าทางแปลกแล้วนะครับ
จะมีคนที่เกี่ยวข้องที่เป็นระดับพลตำรวจตรี
เข้ามาให้เงินให้ทองหรือว่าให้หยุดคดีหรือเปล่า
อะไรเนี่ยอันนี้ทนายตั้มก็เลยบอกว่าอยากให้มีการตรวจสอบนะครับ
โดยขอให้ตรวจสอบเบอร์โทรศัพท์มือถือแม่ของผู้เสียหาย
เมื่อวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม เมษายน
ว่ามีการติดต่อกับใครเกี่ยวข้องกับพักการเมืองหรือไม่
ทนายตั้มบอกว่าตำรวจนายนี้เนี่ย
พลตำรวจตรีนายนี้เกษียณอายุราชการไปแล้ว
เคยเป็นอดีตผู้บังคับการจังหวัดหนึ่ง
ทางภาคตะวันออกและผู้เสียหายเรียกว่าลุงฮะ
แต่คิดว่าแค่นับถือกันไม่มีความสัมพันธ์แบบเครือญาตินะครับ
ทีนี้ทนายตั้มเปิดเผยบอกว่าทราบว่าผู้เสียหายรายนี้
ติดต่อปรึกษากับพลตำรวจตรีคนดังกล่าวมาตลอด
ว่าติดต่อกันตั้งแต่วันเกิดเหตุ
ซึ่งผู้เสียหายถูกลวนลามแต่ไม่แนะนำให้ดำเนินคดี
กระทั่งวันที่ สิบสอง เมษายนผู้เสียหายก็ติดต่อให้ทางทนายตั้มช่วยเหลือ
จนวันที่ สิบสาม เมษายนทนายตั้มก็พาผู้เสียหายรายแรกเข้าแจ้งความนะครับ
สำหรับผู้เสียหายรายอื่นก็ยังติดต่อมานะ
หลังจากนี้ก็ต้องระวังและคัดกรองให้มากขึ้น

กลัวจะมีคนที่ปลอมเป็นผู้เสียหาย
แล้วก็เข้ามาเพื่อที่จะหวังผลอะไรบางอย่าง
โดยเฉพาะเกรงว่าจะถูกเกมการเมืองทำลายความน่าเชื่อถือ
เหมือนผู้เสียหายบางคนที่อาจจะแบบเขาเรียกว่าปลอมไงคุณ
ปลอมเข้ามาทนายตั้มช่วยเหลืออย่างนู้นอย่างนี้หน่อย
สุดท้ายพอไปพบกับตำรวจก็พลิกคดี
พลิกคดีบอกว่าอดีตนักการเมืองคนนั้นไม่ได้ทำอะไร
อะไรแบบนี้ทนายตั้มบอกว่าดังนั้นจึงต้องคัดกรอง
เพราะว่าถ้ามีผู้เสียหายปลอมเข้ามาอยู่ในขบวนการนะ
มันจะทำให้ผู้เสียหายจริงเขาได้รับผลกระทบไปด้วยนะครับ
มีอะไรเนี่ยเขาก็ปรึกษากับทางพลตำรวจตรีคนนี้อยู่ตลอดเวลา
แล้วก็พักหลังเนี่ยเวลาที่ผมแนะนำหรืออะไรไปก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ
เขาก็จะต้องบอกว่าเดี๋ยวขอปรึกษาพลโนตรีคนนี้ก่อน
ยังไม่ได้กลิ่นอะไรไม่ดีนะครับเพียงแต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยคงจะต้องระวัง
เพราะว่าคิดว่าทางฝั่งผู้ต้องหาเนี่ยตอนนี้ตั้งหลักได้แล้ว
ก็คงจะหา กลยุทธ์อะไรก็แล้วแต่นะครับในการสร้างความชอบธรรมให้กับตัวเอง
นับจากหลังจากสิบห้าลายเนี่ยคงจะต้องมีการระวังมากขึ้น
แต่ว่ามั่นใจว่าที่ผ่านมาที่ได้มีการคุยกับทางผู้เสียหายทุกคนนะครับ
ไม่มีใครมีการกระทำลักษณะดังกล่าว
คือรายที่สิบหก บอกว่าสำหรับผู้เสียหายรายใหม่ที่เคยมีข่าวถูกล่วงละเมิดที่ประเทศอังกฤษ
ขณะนี้ได้เข้ามาเป็นผู้เสียหายเพิ่มรายที่สิบหกแล้ว
ซึ่งผมเองได้ประสานคนที่สามารถช่วยดำเนินคดีให้เหยื่อรายนี้ที่ประเทศอังกฤษได้แล้วนะ
หากสามารถรวบรวมหลักฐานในวันเกิดเหตุได้ครบ
เช่นเรื่องเสื้อผ้าเรื่องกล้องวงจรปิดในวันเกิดเหตุ
ก็สามารถดำเนินคดีตามกฎหมายได้ทันที
เนื่องจากตอนนี้สภาพจิตใจของผู้เสียหายดีขึ้นมากแล้วนะครับ
แล้วก็ข้อมูลผู้เสียหายรายที่สิบหกเป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อประมาณสิบปีที่แล้ว
ตอนผู้เสียหายอายุ ยี่สิบห้า ปีกำลังเรียนอยู่ปริญญาโทที่อังกฤษ

แล้วก็ถูกล่อลวงอะไรต่างนานาจนกระทั่งถูกข่มขืนนะคุณ
แต่ตอนที่จะทำคดีที่อังกฤษก็ยังหวั่นก็ยังเกรงอยู่นะครับ

ผู้เสียหายก่อนหน้านี้ที่มีจิตใจย่ำแย่และมีจิตใจดีขึ้นแล้วก็กล้า
ที่จะออกมาเปิดเผยตัวตนแล้วนะฮะ
ทีนี้ประเด็นว่าผู้เสียหายที่ออกมาแจ้งความ
มีไหมที่อยู่ดีถอนตัวไม่เอาแล้วไม่ดำเนินคดีแล้ว
เราก็ต้องถามเรื่องนี้กับทางด้านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล

โดยที่ทางพลตำรวจตรีไตรรงผิวพันธ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ย
เปิดเผยบอกว่าคดีที่อดีตรองหัวหน้าพักเนี่ย
ณตอนนี้ผู้เสียหายมีทั้งหมดสิบห้าราย
รายแบ่งแบบนี้คุณผู้ชมคดีข่มขืน
คดีกระทำอนาจารย์เจ็ดแล้วก็คดีข่มขืนและอนาจารย์เนี่ยหนึ่งราย
คดีอาณาจารย์และพรากผู้เยาว์หนึ่งราย
แล้วขาดอายุความไปหนึ่งรายรวมถึงคดีต่างประเทศหนึ่งราย
ซึ่งตอนนี้กำลังพิจารณานะคะ
ว่าคดีขาดอายุความมีอีกหนึ่งรายไหม
ซึ่งคดีนี้เป็นคดีที่สนลุมพินีมีผู้เสียหายเก้าราย
ส่วนคดีผู้เสียหายที่มีคลิปเสียงเป็นคลิปสนทนา
ตอนแรกผู้เสียหายให้การเป็นพยานเพราะว่าเขาได้รับการชดใช้มาส่วนหนึ่งแล้ว
แต่พอตำรวจมาพิจารณาแล้วอุ๊ยคดีนี้มันยอมความไม่ได้
ดังนั้นตำรวจก็เลยกำลังรวบรวมหลักฐาน
แล้วก็จะรับคดีนี้เป็นคดีความด้วยนะคะ
ส่วนเรื่องที่ทนายตั้มบอกว่าเอ๊ะพลตำรวจตรีที่มาแทรกแซงคดี
เรื่องนี้เนี่ยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกนะคะบอกว่าเมื่อวาน
ให้ผู้กำกับสนลุมพินีเนี่ยคุยกับแม่ของผู้เสียหายในคดีแรก
แล้วแม่ผู้เสียหายก็ยังยืนยันเหมือนเดิมนะ

ทางฝั่งผู้เสียหายเนี่ยคือเคารพนับถือแล้วก็รู้จักกับพลตำรวจตรีคนดัง
ใช่รู้จักกับพลตำรวจตรีคนดังกล่าวรู้จักมานานแล้ว

ใช่ค่ะก็คือเหมือนกับปรึกษาสอบถามข้อกฎหมาย
แล้วก็ยืนยันว่าไม่เคยมายุ่งเกี่ยวกับคดีนี้

เพราะฉะนั้นประเด็นที่ทนายตั้มออกมาบอกว่า
ผู้เสียหายคนแรกจะถอนตัวจะอะไรอย่างนี้

รองพบชนก็ยืนยันว่าไม่มีใครมายุ่งเหยิงพยานหลักฐานหรือกดดันตำรวจ
แม้แต่ตำรวจยศพลตำรวจตรีนายที่ทนายตั้มว่านะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็คดีแรกที่รับไว้
เนี่ยนะคะเดี๋ยวจะปิดสำนวนได้อีกไม่นานนี้แล้วล่ะ
แล้วอาทิตย์หน้าจะมีความคืบหน้าในการขอสารออกหมายจับผู้ต้องหาเพิ่มเติมด้วย
อีกประเด็นนึงที่ถามท่านไปเหมือนกันว่า
ประเด็นของไฮโซลูกนัดคุณผู้ชมยังจำได้ใช่ไหม

โซลูกนัดมาโวยวายกับตำรวจหน้าคอนโด

ด่าผู้กำกับสนลุมพินีเสียหายเลย
คือเรียกไอ้นิมิตไอ้นิมิตแล้วก็มีการถมน้ำลายด้วยนะคะ

อันนี้การกระทำของไฮโซลูกนัดมีความผิดสองข้อหานะคะ

หมินประมาทด้วยการโฆษณาผ่านเฟซบุ๊ก
มีการส่งเรื่องให้ทางผู้อำกับลุมพินีแจ้งความร้องทุกข์แล้ว
เดี๋ยวจะต้องเรียกไฮโซลูกนัดมารับทราบข้อหาต่อไป
แล้วล่าสุดทางฝั่งไฮโซลูกนัดก็บอกนะ
ว่าตอนนี้หารือกับทนายความของไฮโซลูกนัดเหมือนกัน

ก็ยอมรับแหละว่าไอ้เหตุการณ์ที่ผ่านมา
แสดงออกแบบเสียมารยาทไม่สุภาพ
ยินดีที่จะรับผิดชอบแล้วเดี๋ยวจะเข้าขอโทษตำรวจ
จะเตรียมกระเช้าสวยตามไปขอโทษ
ในโอกาสที่เหมาะสมต่อไป
ครับนั่นก็ถือว่าเป็นคดีใหญ่อีกหนึ่งคดีนะ